คุณผู้ชมดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยได้อ่านจากเพจ
นึงแล้วนะคะที่เขาลงข่าวบอกว่ามีผู้หญิงไทยที่อยู่ที่อเมริกาเนี่ย
ไปขับรถชนนักศึกษาชาวอเมริกันแล้วก็ทิ้งเขาไว้ไม่ลงไปดู
จนเขาตายแล้วฝั่งผู้หญิงไทยคนนี้เนี่ย
ก็หนีบินกลับมาที่เมืองไทย ตอนนี้เนี่ย เขาก็ตามหาตัวให้ควักนะคะ
เขาโพสต์รูปภาพของผู้หญิงคนนี้ครับทัพทิมซูฮาวซันวัยห้าสิบเจ็ดปี
มาที่ประเทศไทยเพราะไปก่อเหตุขับรถชนชายหนุ่ม
อันนี้เป็นครอบครัวของคนตายนะคะนี่ผู้ชายคนนี้ค่ะ
เบนจามินเคโบวัยยี่สิบสองปีนักศึกษาวิศวกรรมไฟฟ้า
มหาวิทยาลัยมิชิแกนค่ะ วันเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงปีใหม่เลยนะคะ
สามสิบเอ็ดธันวาคมปีที่แล้วนี่แหละ คืนเขาดาวค่ะ คืนเขาดาวเลยสิ
เบนเนี่ยไปเลี้ยงฉลองปีใหม่กับเพื่อนเพื่อนทีนี้พอปาร์ตี้เลิก
เขาก็ใช้บริการอูเบอร์เรียกรถกลับบ้าน
ทีนี้อันนี้ประเด็นที่หนึ่งที่ครอบครัวติดใจนะคะ ครับ
ไม่รู้แหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่อูเบอร์จอดให้เบนลงกลางทาง
ห่างจากบ้านเขาอะระยะทางเดินประมาณสิบนาที อืม
ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน อูเบอร์จอดเบนก็ลง
แล้วเบนก็เดินข้ามถนนไปอีกฝั่งจังหวะนี้แหละค่ะ
จังหวะที่เบนเดินข้ามถนนไปอีกฝั่งมีรถยนต์คันหนึ่งขับมาชนเบนอย่างแรง
กันชนและกระโปรงหน้ารถเนี่ยเสียหายแล้วคนชนก็ขับหนีไป
ตอนกู้ภัยไปถึงเนี่ยคือเบนตายแล้วค่ะ สอบสวนพยานบอกว่า
คันสีขาวหยุดรถครู่นึงแล้วขับหนีไปเลย
ซึ่งตำรวจเนี่ยตามยึดรถของกลางได้แล้วแล้วก็ออกหมายเรียกนางทัพทิมให้ไปพบ
แต่ก็ไม่ไปพบตำรวจเลยออกหมายจับและล่าสุดเพราะว่าผู้ต้องสงสัยก็คือทัพทิมเนี่ยนะคะ
เดินทางกลับไทยแล้วอืมกลับมาถึงไทยอ้าว
มันก็ต้องเป็นเรื่องของหน้าที่ทางบ้านเราหรือเปล่าเรื่องการส่งตัวหรืออะไรยังไงไหม
ตอนที่ทางเบนจามินเขาเขาลงกลางทางที่ว่าอูเบอร์ส่งแค่นั้นเหมือนกับเขาส่งข้อความไปบอกเพื่อนหรือบอกครอบครัวเขาด้วยมั้ง
ใช่ไหม ว่าเนี่ยเขาต้องลงกลางทาง ค่ะ อืม
ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่า ถ้าอูเบอร์ไม่ปล่อยเบนลงกลางทาง
ขับไปส่งเขาถึงบ้านถ้าระยะทางมันแค่อีกไม่กี่นาทีอะ
เบนไม่ตายแน่กับสอง คนที่ชนเบนอะ คุณโอเคมันเป็นอุบัติเหตุอะ
ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่แต่พ่อเบนพูดแบบนี้นะคะว่า
อย่างน้อยที่สุดอะคุณไม่แม้แต่จะลงไปดูหรืออย่างน้อยที่สุดยิ่งไปกว่านั้นอะ
คุณแค่เรียกรถพยาบาลคุณไม่ทำคุณปล่อยให้เขาตายอยู่ตรงนั้นเลย
คือถ้าเขาไม่ หนีไปเนี่ยแล้วช่วยเรียกรถพยาบาล เบนอาจจะไม่ตายก็ได้
เขาอาจจะไม่ตายก็ได้นี่คือสิ่งที่ครอบครัวของเบ้นพูดเอาไว้นะคะ
รายงานให้เรารู้มาเนี่ยบอกว่า นางทัพทิมเนี่ยนะคะ
ขึ้นเครื่องบินถึงสามรอบ

คือบินแบบบินเป็นซื้อตัวบินขาเดียวอะค่ะ

ไฟล์ทแรกเนี่ยบินสามมกราคม

แล้วก็ต่อเครื่องด้วยสายการบินเดิม
เครื่องลงหกโมงยี่สิบห้านาทีช่วงเช้า
วันที่ห้ามกราคม
จากนั้นเธอก็ผ่านกระบวนการตรวจคนเข้าเมือง

เสร็จสิ้นตอนหกโมงห้าสิบเก้านาที

คุณภูริพัฒน์ก็เลยลงพื้นที่ไปตามหานางทัพทิม

เธอเนี่ยพักอาศัยอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
ก็ไปตามหาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอบางละมุง

เห็นว่าประตูภายในบ้านข้างในยังเปิดอยู่นะพี่อุ๋ย
มีรองเท้าหน้าบ้านหลายสิบคู่เลย
มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่
มีจักรยานจอดอยู่
แต่ไม่มีรถเก๋งสีแดงป้ายทะเบียนจังหวัดราชบุรี
ที่เป็นของนางทัพทิมแต่อย่างใด

จากการสำรวจเพราะว่ารักษณะบ้านเนี่ยเหมือนมีคนอยู่ค่ะ
แต่ทีมข่าวพยายามตะโกนเรียกคนที่อยู่ในบ้านเท่าไหร่
กดกริ่งเท่าไหร่ก็ไม่มีคนตอบรับนะคะ

สวัสดีครับ

ทีมข่าวเราก็เลยไปคุยกับเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามแล้วก็เอารูปของนางทัพทิมให้เพื่อนบ้านดู
เพื่อนบ้านบอกว่าไม่เคยเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้ค่ะ
แต่ว่าบ้านหลังเนี้ยที่คุณภูริพัฒน์ไปกดกิ่งเมื่อสักครู่นี้ค่ะ

ทีนี้เมื่อเช้าเห็นว่ามีตำรวจขับรถมาจอดหน้าบ้าน

เพราะตอนนั้นก็ยังไม่ทราบว่ามีการหลบหนีคดีอะไรกันเกิดขึ้นนะคะ
โมงสิบเอ็ดโมงพี่ไปตลาดกลับมา

คุยกับพี่ผู้ชาย เออ อืม
เราก็แปลกใจอยู่ว่า

ก็มองเราก็ไม่ได้อะไรเพราะเห็นเขามาคนเดียว

แล้วพี่ทัพทิมคนนี้พี่ก็ไม่เคยเห็นหน้าเลย

ไม่เคยเห็นปกติเห็นผู้ชายสองคนอยู่บ้าน

แค่ผัวเมีย

เขาให้ข้อมูลบอกว่านางทัพทิมเนี่ยพักอยู่กับ
ชาวต่างชาติทุกครั้งที่กลับมาที่ไทย

จะมีเพื่อนชายมาอาศัยอยู่แทนค่ะ

เพราะว่าเกิดเหตุคืนเข้าดาวน์ที่สหรัฐ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเขาเจอล่าสุดคือหลังปีใหม่

มากับเพื่อนชายชาวต่างชาติอีกคน

กระทั่งแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเห็นนางทัพทิมและเพื่อนชายชาวต่างชาติ
พากันขนของใส่รถเก๋งสีแดงลักษณะลุกลี้ลุกลนดูมีพิรุษอย่างเห็นได้ชัด
ถึงขนาดประตูหน้าบ้านเปิดทิ้งไว้อ้าซ่า หลังจากนั้นก็มีตำรวจหลายหน่วยงานมาตรวจสอบ
ที่บ้านไม่เว้นแต่ละวันจนรู้ทีหลังว่าอ้าวนี่เขาหนีคดีมาอยู่เมืองไทยหรอกเหรอเนี่ย
วันที่แปด ล่าสุดนี่นะที่ว่าเขาขนของออกไปอะ ขนของออกไปด้วยใช้รถคันไหน คันสีแดงของเขาอะไปกับใคร คันแดงกัน ไปกับฝรั่งเป็นแบบฝรั่งเซาอะ ฝรั่งเซา
สีขาว ผิวขาว อ่า ใช่ใช่ เคยเมื่อรู้มารู้เมื่อ ตอนแรกสองวันนี่แหละ ตำรวจ ตำรวจมาหาผมถามผม ครับผม ไป แต่แฟน เขาเป็นอีกคนนึงใช่ไหม เรา เคยเห็นหน้า ได้ สองวัน อ่าตำรวจมาถามเรา แล้วเขาไม่ได้ไปดูที่บ้านด้วยไหม
โศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางตำรวจไทยอะค่ะ
ยังไม่ได้รับการประสานจากหน่วยงานของสหรัฐอเมริกา

มีเพียงแค่การประสานขอข้อมูลต่างเท่านั้น

ถ้าสมมุติว่าทางตำรวจอเมริกันเนี่ย
ไม่ได้ร้องขอให้ตำรวจไทยติดตามตัวค่ะ
ตำรวจไทยก็ยังไม่มีอำนาจในการที่จะติดตามตัวนางทัพทิมกลับมา

มันก็คือขับรถชนคนตายแล้วก็หนีนั่นแหละ

ณขณะนั้นหรือว่าเขายังไม่ได้เสียชีวิต

คือทางนางทัพทิมเนี่ยที่เป็นหญิงชาวไทยที่ถูกเนี่ย
เปิดเผยข้อมูลในในเรื่องนี้นะ

แต่สามีของเธอที่เป็นชาวต่างชาติยังอยู่ที่สหรัฐ

ตามข้อมูลที่สื่อที่สหรัฐบอกเนี่ยบอกว่าสามีของทัพทิมยังอยู่ที่บ้านในสหรัฐนะครับ
ซึ่งเขาบอกกับตำรวจว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
วันเกิดเหตุเขาไม่ได้อยู่ในประเทศด้วยซ้ำ
โดยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ครอบครัวของเขาต้องสูญเสียเหมือนกัน
นั่นก็คือคนที่เป็นภรรยาของเขาซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามีลูกด้วยกันหรือเปล่า

อย่างคุณพ่อของของเบนจามินที่เสียชีวิตเนี่ย

เขาก็บอกว่าเขาอยากให้ทัพทิมเนี่ยกลับมารับผิดชอบ
มารับผิดตามกฎหมาย ของสหรัฐกับสิ่งที่เธอทำลงไป

และครอบครัวของทางฝั่งของของทางนางทัพพีเอง

แล้วก็มีคนคือตอนนี้มันเกิดเป็นกระแสที่สหรัฐอเมริกา
คือมีการติดป้ายว่าขอความเป็นธรรมขอความยุติธรรมให้กับเบนจามินด้วย
โอ้โห มีเรื่องใหญ่ที่สหรัฐเลยนะฮะ